คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนหิวแล้ว
เพราะว่าแต่ละเมนูที่ส่งมาเนี่ยน่าทานทั้งนั้นเลย
ดิฉันก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชนบุรี
ไปหาของกินเด็ดอร่อยรองท้องกันก่อน
ก่อนที่เราจะไปดูว่าคุณผู้ชมทำเมนูอะไรเด็ดกัน
ใครชอบทานอาหารญี่ปุ่นบ้าง
นี่ ใช่ไหม สด
บางคนชอบทานปลาดิบปลาแซลมอน
แต่ว่าโอ้โหปลาแซลมอนที่ทั้งสดทั้งอร่อย
แล้วที่สำคัญราคาก็แสนถูกสบายกระเป๋า
รสชาติเนี่ยหลักพันแต่ราคาหลักสิบเท่านั้นเอง

ปกติอาหารญี่ปุ่นนี่ไปกินทีเป็นพันเลยนะ

ร้านอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามห้าทับหนึ่งสาม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ร้านนี้เรียกว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นขวัญใจชาวศรีราชาเลยก็ว่าได้นะคุณ
เพราะว่าอาหารญี่ปุ่นของที่นี่ทั้งสดทั้งสะอาด

เนื้อแซลมอนเนี่ยหวานฉ่ำอร่อยมาก
ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำ

เนี่ยโอ้โห ไม่มีแบบสไลด์บางนะ แดงๆนี่น่าจะเป็นปลาโอปลาโอทูน่าไม่ปลาโอก็ทูน่า
มีหลายแบบให้เลือกแล้วแต่ว่าคนจะชอบทานแบบไหนนะ
ก็คือลูกค้าติดอกติดใจกันแวะเวียนกันมาเยอะมาก
มีตั้งแต่เด็กเนี่ยค่ะคุณวัยรุ่นก็มีนะคะไปจนถึงวัยเก่า
และที่สำคัญราคาหลักสิบเท่านั้น

คุณมานะค่ะเจ้าของร้านหรือว่าเชฟเสาเนี่ย
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะตัวเองเคยทำอาชีพเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อนนะ
จนอยู่มาวันหนึ่งมีความคิดว่าอยากจะทำอะไรที่เป็นอาชีพของตัวเองดู
ลองคิดไปคิดมาคิดมาคิดไปคิดไปคิดมา
คิดได้ยังคะ คิดนานเหลือเกิน แล้วก็คิดออกว่า ทำอาหารญี่ปุ่นน่าจะดีนะคุณ
เพราะว่าคนไทยเนี่ยนิยมรับประทานอาหารญี่ปุ่นกันเยอะนะคะ
ก็เลยตัดสินใจไปเรียนแล้วก็ไปฝึกทำอาหารญี่ปุ่นจนเก่ง
ฝึกนะเรียนแล้วก็ฝึกฝนเรียนแล้วก็ฝึกฝนอยู่อย่างนั้นจนเก่ง
จนตัดสินใจว่ามาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นของตัวเองดีกว่า
เมนูทุกอย่างที่ขายเนี่ยนะคะจะเน้นแบบหลักก็คือราคาต้องไม่แพง
แต่ว่าลูกค้าได้ทานที่เป็นของดีและมีคุณภาพจริง
อย่างเมนูพวกซาซิมิปลาค่ะก็คือพวกปลาดิบเนี่ยนะ
ก็จะมีแบบแซลมอนดิบราคาเก้าสิบเก้าบาท
แซลมอนดิบชิ้นหนาเก้าสิบเก้าบาท
หัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊ว เก้าสิบเก้า บาทเหมือนกัน
ปลาซาบะปลาแซลมอนแบบย่างเจ็ดสิบเก้าบาท

ราเมนราเมนห้าสิบเก้าบาท
แล้วเมื่อสักครู่ที่เห็นข้าวหน้าหมูทอดข้าวหอกไข่
และซูชิต่างก็มีเหมือนกัน

คุณรู้ไหมว่าซูชิหน้าต่างเนี่ยราคาชิ้นละสิบห้าบาทเท่านั้น

ส่วนของฟรีก็มี น้ำแข็งและผลไม้ฟรีไปเลย อะไร

คือร้านเนี่ยตั้งแต่เปิดมาเนี่ยนะคะเขาได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก
ลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอร่อยคุณภาพดีสมราคา
เมนูนะลูกค้าบอกรสชาติเกินราคาด้วย
ไปฟังเสียงการันตีจากลูกค้ากันค่ะ
ที่นี่ก็รสชาติ
ดีนะ แล้วก็ราคาไม่แพง ก็คนที่มาผ่านไปผ่านมาก็น่าจะแวะมาลองชิมดู เพราะว่ามาแล้วก็

บอกแล้วแวะมาไม่ผิดหวังแน่นอน
เห็นแบบนี้น่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนรักแซลมอน
หรือว่าคนที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นกันมากนะคะ
ไปลองลิ้มชิมรสกันดูได้บอกพี่กัดร้านให้อีกครั้งหนึ่ง
ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามห้าทับหนึ่งสาม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ติดถนนสุขุมวิทย์เลยแยกไฟแดงโรงเรียน
เซนต์ปอนคอนแวนศรีราชาไปค่ะ
ก่อนถึงตึกคอมศรีราชา ยี่สิบ เมตร

ใช่แล้วแต่บอกก่อนว่าร้านเนี่ยเขาเปิดช่วงเย็นนะคะคุณ
ไปกลางวันเนี่ยหายากเลยร้านยังไม่เปิดนะคะ
ช่วงเย็นร้านเปิดห้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืน
ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ย้ำเวลาอีกที สิบ เจ็ด นาฬิกา สามสิบนาทีห้า โมงครึ่ง ใช่
โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ
ลองไปทานกันดูได้ย้ำสถานที่ชัดเจนแล้ว

ถูกอกถูกใจคนที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่น
ในราคาที่มันแบบสบายกระเป๋าอะ

บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินทุกวันเลย

สบายกระเป๋าแต่เปลืองแก๊สนิดนึง

ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จยอดทานนี่แหละ
ยอดฮิตอร่อยแล้วแต่ว่าใครจะใส่
พวกเครื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่กำลังทรัพย์จากราคาหลักหน่วย
เป็นราคาหลักร้อยได้ ใส่ไข่ลวกบ้างใส่ไข่ต้มบ้างใส่ไส้กรอก